มาดูต่อกันที่สาวคนนี้เห็นบอกว่าสัญญงสัญญาหมดแล้ว
จะย้ายบ้านย้ายค่ายติดปีกเป็นนักแสดงอิสระอีกหรือเปล่า

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นละครเรื่องไหนก็เรตติ้งดี
กระแสแรงหมดเลยแต่ว่าพอหมดสัญญาไป
ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิ
แล้วก็บอกว่าก็เป็นลูกรักของทางช่องเขานี่ทำไมไม่ต่อล่ะ
ให้เหตุผลว่าอยากจะมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ธุรกิจให้แบบเต็มที่หน่อย

แล้วก็อยากจะมีโอกาสพัฒนาตัวเองในงานแสดงที่กว้างมากขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เธอเองคัมแบ็คนะคะ
กลับไปประเดิมละครเรื่องแรกกับสังกัดแจ้งเกิดอย่างที่ทรู
ในฐานะนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมดสัญญาอีกคนนะคะบ๊ายบายจ้า

คิดนอนคิดนั่งคิดอะไรอย่างนี้หลายอย่างเลยค่ะ
เพราะว่าทางช่องเจ็ดก็ให้งานเรามาตลอด
แล้วก็คือก็พูดง่ายว่าก็มีบุญคุณกับเรา

ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็เป็นไปตามในสัญญา

กี้ไม่ได้ทำให้สัญญามันมีปัญหาอะไรเลยค่ะ

ก็อยากรับกับทุกช่องนะคะ

แต่ว่าเราแค่อยากรู้ว่าบทไหนที่มันจะท้าทายเรา
ไม่ได้มองแค่ว่าเราจะเป็นอิสระแค่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสที่เราได้สมมติเนี่ยเราเล่นซีรีส์ของเกาหลี
เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับเกาหลีจริงๆหรือกับจีนเนี่ยค่ะกิ้งก็
สมมติเราเล่นซีรีส์ของเกาหลี